อาถรรพ์ผีบังตาเพราะคุณตาโอ้โหเดินเข้าไปหามะม่วง
ในไร่ปรากฏว่าหายตัวไปห้าวันแล้วนะครับ
ทีนี้หลานของคุณตาเป็นหลานชายวัยเก้าขวบ
ฝันถึงคุณตาด้วยนะฝันว่าอะไรเดี๋ยวเล่าให้ฟังนะครับ
คุณตาที่หายไปคือคุณตาอินปัน
คุณตาอินปันวงคำนวณอายุเจ็ดสิบปี
คุณตาเป็นชาวบ้านแม่อิบที่หมู่สามตำบลบ้านเกี่ยวอำเภอแม่ทะนะครับ
ก็หายออกไปจากบ้านนะฮะตั้งแต่วันศุกร์ที่ ยี่สิบหก พฤษภาคม
ก่อนหน้านั้นคุณตาบอกว่าจะไปเก็บมะม่วงที่ไร่นะฮะ

ปรากฏว่าไม่กลับบ้าน
น้องสาวแล้วก็ญาติพี่น้องเป็นห่วงอย่างมาก

ทีนี้ทั้งน้องสาวทั้งญาติทั้งชาวบ้านก็ออกค้นหา
แล้วก็แจ้งฝ่ายปกครองในพื้นที่นะครับ
หลัดอาวุโสอำเภอแม่ทะจังหวัดลำปาง
ก็คือประหลัดบัณฑิตเจริญพร้อมกับเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องนะ

ร่วมกันค้นหาคุณตาอินปันในครั้งนี้นะครับ
เมื่อวานค้นหากันทั้งวันเหมือนกันนะฮะ
จนกระทั่งช่วงเวลาห้าโมงเย็นแล้วก็ยุติการค้นหาชั่วคราวก่อน
เพราะว่าโพเพลแล้วงูคุณแล้วก็ริมดอยริมเขาแบบนี้มันจะมืดเร็วนะครับ
โดยชาวบ้านคนหนึ่งที่ออกค้นหาคุณตาเนี่ยบอกว่า ไปค้นหากันที่ถ้ำหนานอ่าว
เพราะว่าอะไรคุณตาเนี่ยเคยบอกแบบนี้คุณตาอินปันบอกว่า
ถ้าตายนะเดี๋ยวตาจะขอไปตายที่ถ้ำนี้ เพราะไม่ต้องการเป็นภาระของครอบครัว อ้าว
แต่ทีนี้ชาวบ้านไปเจ้าหน้าที่ไปตรงถ้ำเนี่ยนะฮะก็ไม่พบตัวคุณตานะครับ
ชาวบ้านบอกว่าจากอายุของคุณตาเจ็ดสิบแล้วแล้วก็ร่างกายของคุณตาอินปัน
คุณตาไม่น่าจะเดินขึ้นมาถึงถ้ำนี้ได้แล้วล่ะเพราะทางมาเนี่ยค่อนข้างจะลำบากแล้วก็สูงชัน
นี่เจ้าหน้าที่ไปหาจุดที่ก่อนหน้านั้นคุณตาเคยพูดไงคุณ นะมันก็เป็นเบาะแสหนึ่งนะครับ ค่ะ
ทีนี้น้องสาวของคุณตานะฮะก็คือคุณป้าสวาสเตชะ คุณป้าบอกว่าพี่ชายออกไปเก็บมะม่วงฮะที่ริมดอยแม่อิบเนี่ยแหละครับ
เพื่อเอามากินตั้งแต่เช้าวันศุกร์ที่ ยี่สิบหก พฤษภาคมแล้ว แล้วก็บอกว่าเดี๋ยวจะกลับมาในช่วงเย็นนั่นแหละ
แต่ทีนี้หายตัวไปคืนวันศุกร์ก็แล้ววันเสาร์วันอาทิตย์จนกระทั่งวันจันทร์
แล้วก็มาถึงวันนี้ยังตามตัวไม่เจอเลยนะคุณนะ
เจ้าหน้าที่ออกตามหากันทุกวันแต่ว่ายังไร้วี่แวว
ตอนนี้คือเป็นห่วงพี่ชายมากนะครับ
ทำทุกวิถีทางเพื่อให้เจอตัวนะฮะ
ทั้งค้นหาทั้งไหว้เจ้าที่เจ้าทางเจ้าป่าเจ้าเขา
ขอให้เปิดทางหน่อยแล้วก็มีร่างทรงด้วยนะ
ซึ่งครอบครัวก็ยังมีความหวังที่จะเจอคุณตาอินปันนะครับ

คุณป้าบอกว่าตอนนี้คนในบ้านฝันถึงคุณตา

หลานชายอายุเก้าขวบ ฝันเห็นคุณตานั่งเหยียดเท้าอยู่ใต้มะม่วง

ท่าทางอ่อนแรงมาก
ทำให้หลานตัวน้อยขอขอออกไปตามหาคุณตาด้วย

เพราะว่าอยากจะไปดูนะฮะในฝันเห็นต้นมะม่วงชัดเจนเลย

ทีนี้หลานก็ออกปฏิบัติภารกิจด้วยนะ
แต่ยังไม่พบตัวคุณตานะครับ

หน้าตาแบบหิว อ๋อ
หน้าตาคือหิวเหนื่อยอะไรประมาณนี้ใช่ไหม
แล้วเราคุยกับตาบ้างไหมหรือไม่ได้คุย

ตานั่งนั่งแบบไหนลูกตอนนั้นที่เห็นเราเห็นตา

ตาตานั่งนั่งแล้วเหยียดเหยียดเหยียดเท้าออกมา ใช่ไหม

แต่เราก็ไม่ได้คุยอะไรตาเพียงแค่ฝันเห็นตาเท่านั้นใช่ไหม

ตาไม่คุยอะไรอย่างอื่นแล้ว

ไปแล้วเจอแบบไหนบ้างบอกลุงสิ

นั่นนะครับนี่หลานชายก็ออกตามหาคุณตาเหมือนกัน
ด้วยความเป็นห่วงฮะแต่ไม่เจอนะครับ
ทีนี้ฮะต้องถามหมอมนต์ประจำหมู่บ้านนะครับ
เป็นหมอที่ศัยศาสตร์เนี่ยนะฮะ
คือคุณตาบุญส่งสายสุภานะฮะ
คุณตาก็สาธิตท่าทางการเดินของคุณตาอินปัน

ซึ่งบอกว่าตาอินปันไม่น่าจะเดินขึ้นเขาได้
เพราะคุณตาเนี่ยก็อุ้ยอ้ายแล้วก็เอาไม้ค้ำอะไรไว้แบบนี้นะฮะ ค่ะ
ทีนี้เชื่อว่าที่ยังหาไม่เจอเนี่ยเพราะผีบังตา
ผีมันไม่ให้ใครมองเห็น
แต่คุณตาน่าจะยังมีชีวิตอยู่นะฮะ
แต่ตาเนี่ยยังน่าจะอ่อนแรงมากแล้ว
เพราะว่าหายไปห้าวันแล้ว
ถ้าเกินเจ็ดวันแล้วยังหาไม่พบเนี่ย
คุณตาบุญส่งบอกว่าอาจจะเกิดอันตราย

ตอนนี้คนในหมู่บ้านห่วงมากนะ
ห่วงตาอินปันหรือว่าอุ๊ยอินปันว่าจะหายไปไหน

เอาใจช่วยนะคะ นะครับ ครับ